คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราเป็นพาดหัวข่าวให้เลย
โมโหเมียถูกจับของลับแล้วก็ตอนเติมน้ำมันเนี่ย
บอกว่าโดนจับนะครับก็เลยบุกไปเอาคืน
ไปเอาคืนเจ้าของร้านปั๊มน้ำมันหลอด
คุณผู้ชมฮะคือมีผู้หญิงเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
จะไปเติมน้ำมันแล้วไอ้ช่องเติมน้ำมันมันอยู่ตรง
หว่างขา ระหว่างหว่างขานะฮะแล้วทีเนี้ย
คนเติมน้ำมันหรือว่าเจ้าของร้านน้ำมันหลอดเนี่ย
มือหนึ่งถือขวดมือหนึ่งถือกลวยก็เอาไปเติมให้ตรงนั้น
แต่ผู้หญิงบอกว่าไอ้เจ้าของร้านน้ำมันลวนลามเธอ
จับของลับเธอก็เลยไปบอกสามีปรากฏสามีเนี่ยมาถึงร้านน้ำมันหลอดเลยนะฮะ

กูเปล่า เอาไว้มึงอะ มาเลย เฮ้ย มึงมาก่อนดิ มาก่อนดิ มา มา
โอ้โห คนนึงเนี่ยบุกมาถึงหน้าร้าน ส่วนคนในร้านก็ท้าเลยมึงมาก่อนดิเนี่ย
คนที่บุกมาถึงหน้าร้านถือไม้หน้าสามมาด้วยตะโกนถามลั่นเลย
ใครจับจุดของเมียกู
เออนะครับส่วนคนในร้านเนี่ยก็ตะโกนด่าตะโกนท้าทายกัน
เอามึงมาก่อนดีมึงมาก่อนดีจนกระทั่งวิ่งไล่กัน
คุณผู้ชมฮะทางร้านปั๊มน้ำมันหลอดเนี่ยก็วิ่งไล่
ทำให้คนก่อเหตุที่ถือไม้หน้าสามมาก็ต้องวิ่งหนีเหมือนกันนะครับ
นี่มือถือจากชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้บันทึกภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ทีนี้ถามว่ามีใครเจ็บไหมมีคุณหัวร้างข้างแตกไปหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
หน้าบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเคหะเมืองใหม่บางพลีอำเภอบางสาวทง
จังหวัดสมุทรปราการนะครับตำรวจสพบางสาวทงเนี่ย
ก็เข้าระงับเหตุนะครับคนเจ็บก็คือร้านเจ้าของร้านขายของชำ
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายน้ำมันหลอดด้วยนะน้ำมันเติมรถเนี่ยนะครับ
ก็คือนายเอกรัฐศรีเพียงจันทร์อายุ สี่สิบหก ปีคุณดูสิ
หัวร้างข้างแตกเลือดไหลอาบหน้าอาบคอนะครับ
นายเอกรัฐผู้บาดเจ็บเปิดใจกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
ผมนะไม่ได้มีเจตนาไปลวนลามใดเลยเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มมาจากอะไร
นี่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยคือเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาขี่รถจักรยานยนต์มาเติมน้ำมัน
ส่วนตัวนายเอกรัฐก็ไปเติมน้ำมันให้ตามปกติ
ซึ่งช่องเติมน้ำมันมันอยู่ระหว่างที่พักเท้ากับเบาะคนขับใช่ไหม
ผู้หญิงคนนั้นก็นั่งคล่อมรถอยู่แล้วก็ไม่ได้ลงจากรถ
ก็ปล่อยให้เติมไปที่เราบอกนะไอ้ช่องเติมน้ำมันมันอยู่ระหว่างตรงนั้น
และในจังหวะที่นายเอกรัฐก้มลงไปเติมน้ำมัน
มือข้างหนึ่งถือขวดน้ำมันมือข้างหนึ่งถือกรวย
กรวยเอาไว้เติมน้ำมันปรากฏว่าแขนอาจจะไปโดนขาของหญิงสาวดังกล่าว
ทำให้หญิงสาวดังกล่าวไม่พอใจฮะตะโกนโวยวายกล่าวหาว่าเขาลวนลาม
ตัวเขาก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาลวนลามนะจะเติมน้ำมันตรงจุดนี้
ลวนลามผู้หญิงเลยไม่ได้จับขาจับของสงวนของผู้หญิงเลยนะฮะ
จากนั้นพอเติมน้ำมันเสร็จก็แยกกันไป
หญิงคนดังกล่าวก็ขี่รถจักรยานออกไปแล้วเรื่องก็เงียบไปคุณ
เงียบตั้งแต่เช้ายันหัวค่ำเนี่ยฮะ
แต่ว่าพอหัวค่ำแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนั้นมาพร้อมกับเพื่อนมากันสองคนฮะ
และเป็นอย่างที่คลิปถือไม้มาโวยวายแล้วก็หาเรื่อง
ตะโกนใครใครจับจุดของเมียกู
จากนั้นก็บุกเข้ามาใช้ไม้หน้าสามตีหัวจนเลือดอาบอย่างที่เห็น
แล้วน้องผมก็ใช้ก้อนหินวิ่งไล่
น้องที่ใส่เสื้อดำที่วิ่งไล่ออกมาเนี่ยนะครับ

มาทำแผลให้ก่อนหัวร้างข้างแตกแบบนี้
ฝั่งของเจ้าของร้านปั๊มน้ำมันหลอด
น้ำมันหลอดก็บอกว่าไม่เคยรู้จักนะ

และอย่างไม่ได้มีเจตนาจะไปจับของลับของแฟนเขาเลย
ก็ต้องเดินทางไปแจ้งความดำเนินกับคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปแล้วครับ